ตอนแรกบอกว่าแก้เคส

เพราะว่าทีมงานของเรามันธีมมันแบบผมยาว
และเราก็มีเดินแบบแฟชั่นโชว์ที่เกี่ยวกับญี่ปุ่น

ก็ ก็เดี๋ยวเราเราว่าเราบินไปมาเก๊าแล้วแก้เคล็ดจริงจังดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแก้แก้เร็วจังล่ะ
ตูมว่า เคาะฟาดดีกว่าฮะเคาะฟาด
ดีกว่าครับ เชื่อ คือเราเชื่อเรื่องนี้มาก

จริงเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้เลยตั้งแต่แรก
แต่พออยู่กับแก๊งแบบแม่อ้ำแม่มดดำแม่
คือเขาเป็นสายมูกันน่ะ
หรือมันเป็นจริง ๆ นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบปีที่แล้วหมอช้างทักถูกไหมครับ ตรงทุกอย่างเลยทุกเรื่องเลยอะครับ
เดือนเลยด้วยเราก็เลยแบบอะเชื่อซะหน่อยไม่เสียหาย
มันก็หล่นมาเป็นช่อๆช่อๆช่อๆ

การที่เราจะชงไม่ชงเคล็ดไม่เคล็ดจริงๆมาอยู่กับการกระทำเรา
ชงไหมไม่รู้แต่ตอนนี้เรากำลังชงอยู่นะ
คือตูมองว่าเอาจริง ๆ นะตูมองว่ามันมีทั้ง
แต่ว่าบางเรื่องก็เกิดจากการกระทำและความแบบว่าผิดพลาดของเราเองด้วย

จริงๆปีเกิดไม่ได้สามารถทำให้ชีวิตของเราพลิกผันได้
ถ้าเกิดการกระทำของเราดำรงด้วยมีสติครับผม
อยากดูแผงหลังนะ มันมันหนัก ซี่หนัก มันไม่แต่มันมันก็เป็นแบบอีกหนึ่งบทเรียนราคาแพงของตูมเลยนะตูมดีใจนะที่แบบว่า โอ้ย กี่ร้อยกี่ร้อยกี่ร้อย
ที่เราแบบเออ รู้จักว่าตัวเองผิดพลาดและออกมา

Support เยอะครับ หลังจากนี้เราจะเล่นมุกยังไงอะครับพี่มะตูมเพราะว่า เราก็โดน ขนาดนี้ โ ห เอาจริงๆตุม ตุมตอบอะไรไม่ได้เลยตุมต้องไปนั่งทำการบ้านกับตัวเอง
เยอะมากเลยแต่ว่าเรื่องของอาชีพเรื่องของแบบรูปลักษณ์ภายนอกอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ไปก่อนเพราะจริงๆเราเอง
ว่ามันอยู่ที่เจตนาของคนที่เขาจะสื่อกับเจตนาของผู้รับเหมือนกันความเข้าใจของผู้
รับว่านี่คือบูลลี่หรือนี่คือแซวอะไรอย่างงี้
มากกว่าครับผม เคยถามตัวเองไหมเวลาที่เราเจอเรื่องอะไรแบบนี้ว่าแบบเฮ้ยทำไมฉันเจออีกแล้ววะอะไรเงี้ยทำไมดราม่าต้องเกิดกับฉันคือหลาย ๆ คนอาจจะมองว่าแบบ

แล้วก็แบบอยากนอนต่อไม่ไหว ไม่อยากไม่อยากคือจริงๆตูม

ตูมพลาดบ้าง มันมีทั้งเรื่องของดวงประจวบเหมาะบ้าง แต่สุดท้ายแล้วอะครับ

เจอหนักกว่านี้มาแล้วในปีก่อนๆมันก็เหมือนเป็นภูมิคุ้มกันให้ปี
นี้ของเราเจอเรื่องนี้มาก็โอเค รู้แล้วว่าต้องเดินยังไงต่อไปทำยังไงต่อไป แต่ว่าถึงขั้นต้องบินไปมาเก๊าเพื่อจะแก้ไหมคะ คือเซตคุณนายอ้ำเขาอยากไปกันแล้วเราก็แบบว่าขอความกรุณาเอาหนูไปด้วยได้ไหม

ดำเหมือนเอาจริงๆเขาเหมือนเป็นแบบโหราศาสตร์ประจำตัวตูมไปแล้วว่าเหมือนเขาจะบอกแล้วแบบจะพาไปอินเดียจะพาไปพม่าจะพาแบบคือเขาทำบุญ
หนักมากครับ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราอยากเริ่มอยากไปแล้วแหละเพราะแม่กรอกหูทุกว เออ
นน่ะ แล้วแม่แม่ก็แบบไปแต่ คือเขาบิวเราทุกวัน
แม่เขาพาผู้ชายไปเยอะด้วยก็เลยอยากไป แต่แต่โดยปกติเขาพาผู้ชายเขาไม่อยากเอาเราไปนะ พอเวลาเขาพาผู้ชายไปเขาไม่อยากเอาเราไป อะไรนะฮะ ใช่แต่เขาไม่เขากลัวเราเป็นตัวหารแต่จริงๆไม่มีอะไรฮะตูมมองว่าตูมมองว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลแต่การที่เรา
เข้าวัดทำบุญมูเต หรือว่าบริจาคทำทาน มันก็เป็นเรื่องดีๆนะครับ มันไม่ใช่เรื่องแย่มันทำได้ไม่เสียหาย
ต่อให้ผลดีตามมาหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรครับ อะขอ ถามถึง เรื่อง ขอถามถึงเรื่องเพื่อน หมายถึงเพื่อน เรา ต้นหอม กับ ต้น หอมกับหนูเล็ก เขาบอกว่าทะเลาะกัน พี่หอม เออพี่หอมมีปรึกษา อะไรไหม เรื่องเพื่อน เพื่อนไหนฮะเพื่อนเยอะ ฮะ เออ พี่หอม เล็กเป็นยังไงคะ ทะเลาะ กัน เออ ทำรายการด้วยกันแล้ว คือโอ้โหแล้วมาถามตูม ใช่ ก่อนได้คำตอบ เอาดีๆ เอาดีๆ เราก่อนเอาดี คือตูมอะก็พลาดเพราะต้นหอมมาเยอะช่วยเหลือต้นหอมมาเยอะไม่แต่ว่าอันนี้

รายการนึงแต่ว่าเราไม่รู้ แต่เราก็เห็นข่าวว่าพี่หอมเขาก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหากันหนูเล็กเขาก็บอกว่าเขาออกไปเพราะลูกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ได้ เขาบอกว่ามันมีอารมณ์น้อยใจเผื่อไหมว่าพี่หอมมีการโทรไปเตือนบางอย่างกับหนูเล็ก แล้วหนูเล็กไม่เชื่อฟังไอ้เรื่องจริงไหมคะพี่ตู โหยไม่รู้เลยอะมันต้องไปถามพี่หอมไหมอะอันเนี้ย อะไร นะอะไรนะพี่หอม อ๋ออ๋อพี่หอมให้เป็นเล็กปกป้องแล้วฮะขอตัว ทำไมสตันไป อะคะ อย่างเอออย่าง โดน อะ
อยู่แล้วครับ พี่ต้นหอมเป็นคนที่ เอาจริงอะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในร่างกายตรงตอนเนี้ยคือต้นหอม
เขาเหมือนแบบว่านั่งแบบสอนนั่งกรอกข้อมูลเรานั่งบอกเราว่าเวลาเจอข่าวแบบนี้ต้องทำแบบไหนเวลาเจอคนแบบนี้ต้องวางตัวยังไง
เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าพี่หอมเป็นคนที่เอ็นดูเรามากๆแล้วเป็นคนที่ทำให้เรามีวันนี้เขาก็ต้องเตือนต้องสอนหลังบ้านอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
แล้วอย่างบางคำเตือนของพี่หอมเป็นไปได้ว่ามันอาจจะทำให้แบบว่าคนฟังสะเทือนใจอะไรอย่างเงี้ย มีไหมอะ น้อยใจ ออก
ต้องอยู่ที่อันนี้ก็ต้องไปอยู่ที่เจตนา เพราะว่าวันที่เขาพูดกันหรือเตือนกันเราไม่ได้อยู่ไงเราก็เลยไม่กล้าพูดตูมไม่อยากจะแบบไปพาดพิงให้มันเป็นประเด็นเพิ่มเติมว่าเขาทะเลาะกันด้วยเนื้องานอะไรหรือเรื่องอะไรจริง ๆเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรเลยก็ได้
ไม่ลำบากสิคะเพราะว่าเราไปเพราะเงินเราไม่ได้ไปเพราะคนนะคะ
เราไป เพราะเงิน ใช่ ครับ อะไรนะคะ เออแล้วชัดเจนตรงนี้ รู้ รู้รู้ข่าวนี้มาก่อนหน้านี้หรือเปล่า รู้ข่าวนี้มาก่อนหน้านี้หรือเปล่าเรื่องหนุ่มเล็กเนี่ย
ข่าวนี้มันออกแต่อาทิตย์ที่แล้วไหมอืมก็เดินทราบมาก่อน
พอข่าวออกมาได้ไงก็คือมันน่าจะเป็นการประกาศการยุติการทำรายการของคุณหนูเล็กหรือเปล่า
มันก็เลยกลายเป็นว่าคนไทยอะเนาะวิตีกันแน่เลย
มันต้องเหมือนในหนังแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะเป็นแบบ
เอาจริงๆด้วย character ของพี่หอมอะเขาด่าใครมีใครเคารพเขา

ทุกวันเนี่ยรัศมีแขดูน่าเชื่อถือมากกว่าต้นหอมอีก จริงๆ คือเรารู้อยู่แล้วว่า อะเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว แกแกแก แกแก แกแกแก ไม่ไม่ไม่ไม่คือ
กับลูก happy กับเพื่อน happy กับลูก happy กับงานมากครับผม

กูกูทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยตอนนี้

แกงเลียงอะไรแบบคนรู้ความ ลับอะไร อ๋อเขาใครไปเมน
เพราะมะตูมไม่ได้กินแกงเลียงวันนั้นมะตูมกินแกงส้มฮะ

ฝั่งซ้ายมือพี่เต้ฝั่งนู้นน่ะ ผู้ชายผอมๆคนนั้นน่ะ บอกพี่เต้ให้หน่อยดิ
แม่อย่าชี้กันดิ โน่นหมายถึงว่าโน่นเราเสร็จแล้วเราไปทางโน้นทางโน้นหน่อย ขอสัมภาษณ์ด้วยค่ะ
เราก่อนไหม ได้วันวาเลนไทน์ค่ะ

มี ดีใจ อ๋อ คืออะไรอะเรื่องอะไรเนี่ย

สวัสดีค่ะ ถามง่ายๆ เลย ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแจ็คกะ ลี น อะไร
เธอเหรอคะหรือว่า ไม่ใช่เขาเป็นเขาไม่เคยไปไหนเขาเป็นผู้จัดการ
เสียงดังมาก แต่พี่เขาผอมลงเยอะมากจนแบบแบบว่าแบบตกใจเลยอะ ผู้จัดการ
หรอเราก็ผอมลงเหมือนกันนะทำไมเธอไม่เห็นตกใจเลยอะอ๋อเธอเจอฉันบ่อย
แต่ว่าคือยืนยันว่าพี่ไม่ใช่แฟน โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะโสดแบบโสดสนิทโสดมากๆเลยครับ
คือคือมะตูมก็โสด ค่ะ คือช่วงหนึ่งเหมือนมีคนคุยอะ โสดครับ โสดสนิทเลย
ก็มีครับก็มีคนคุยแต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าชีวิตของเราเหมาะกับความโสดจริงๆ
เป็นปีที่เรารู้สึกโสดแล้วมันสนุกแบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยครับ
จัดการอยู่ด้วยกันนะคะมันไม่กลับมาคุยกันเหรอคะ?
ไม่อยู่ไม่ใช่ก็มันไม่ใช่อะเขาคนบางคนไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเพื่อเป็นแฟนเราอะ
แต่เกิดมาเพื่อเป็นแบบว่าเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ยืนยันว่าที่มาดูแลก็มาดูแลตามงาน
เรื่องงานอย่างเดียวเลยคุยแต่เรื่องงานอย่างเดียวไม่มีแม้กระทั่งกินข้าวยังไม่มีเลยฮะ

ปรึกษากันเรื่องแฟนไหมคะว่าต่างคนต่างโสดอะ
ไม่ฮะจริงๆตูมไม่เคยเอาเรื่องแฟนไปปรึกษาใครแม้กระทั่งเพื่อนสนิทด้วยซ้ำ
เพราะตูมมองว่า แฟนคือคนที่เราตัดสินใจเลือกเข้ามาในชีวิตด้วยตัวเราเอง
คนอื่นนะคะ guideline กับแนะนำแต่เราก็ต้องเป็นคนเลือกและตัดสินใจด้วยตัวเองอยู่ดี
สรุปแล้ววาเลนไทน์นี้ Bad Valentine ไหมคะ?
ปีนี้แบดครับ ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
สร้างสร้างภาพหรือเปล่าครับว่าไม่มี
ไม่มีจริงๆวาเลนไทน์ปีนี้ตุ้มมั่นใจเลยว่าตุ้มอยู่คนเดียวทำงานด้วยวาเลนไทน์ทำงานด้วยถ่ายรายการด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบอุ้ยคนนี้ดีอะเธอวาเลนไทน์เธอผม
หล่อไม่คือเรามองว่าวาเลนไทน์ปีนี้เราเราอยู่แบบเหงาๆคนเดียวเลยไม่มีใคร
คุณละฮะ คุณละฮะ ยัง ไปกิน ยังไป กินอ่าดื่มสุรากับนักบอลหลังสโมสรอยู่ไหมฮะคุณ ไป งาน ที่

เอาอีกแล้ววันนี้อยากสัมภาษณ์จักรินบ้างอะ
ขอบคุณครับ ยืนไม่ได้ได้แล้ว อะไรนะ อ้วนนะตา
หมายความว่า